ทานกาแฟกันดีกว่าเช้าแบบนี้ทานกาแฟทานขนมเบเกอรี่กันนะคะ
แต่ร้านที่จะพาไปเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
พอคุณไปถึงแล้วเนี่ยคุณจะต้องเรียนรู้ภาษามือ
จากเมนูของเครื่องดื่มก่อนด้วยนะคะ
อ้าวนี่คุณผู้ชมเป็นยังไง ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยมันเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าอย่างที่บอกร้านนี้ไม่ธรรมดา
แล้วเป็นคาเฟ่เพียงแห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่
ที่ลูกค้าจะต้องมีการเรียนรู้ภาษามือ
คุณเห็นไหมตรงเมนูเขาจะมีท่าทางภาษามือบอกไว้
นี่เวลาก่อนที่คุณจะสั่งเมนูเครื่องดื่มกับบาริสต้ากับพนักงานนะคะ
คือพนักงานเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
ซึ่งก็มีนายวินกระแสเวทหรือว่าน้องวินหนุ่มน้อยวัยยี่สิบสองปี
ผู้พิการทางการได้ยินตั้งแต่กำเนิดเป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องที่เป็นผู้พิการเหมือนกันมาเป็นทั้งบาริสต้า
มาเป็นทั้งพนักงานในร้านด้วยนะคะ
โดยมีนางสิรินันทากระแสเวทอายุห้าสิบเจ็ดปีก็คือคุณแม่ของน้องวิน
คุณแม่จะเป็นล่ามแปลภาษามือแล้วก็คอยช่วยเหลือน้องวิน
รวมไปถึงช่วยเหลือพนักงานในร้านอยู่ใกล้กันตลอดเวลา
เป็นภาพที่เห็นแล้วมันน่ารักคุณผู้ชม
แล้วมันก็สร้างความประทับใจให้กับใครหลายคน
โดยเฉพาะลูกค้าที่เข้ามาทานในร้านนี้ด้วยนะคะ
คือนอกจากน้องวินเนี่ยจะเป็นบาริสต้าเองแล้วนะ
น้องวินเป็นเชฟนะคะ
เป็นเชฟทำขนมทั้งคุกกี้เบเกอรี่สไตล์ฝรั่งเศสแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ
ซึ่งคุกกี้กับเบเกอรี่ที่วางขายในร้านทั้งหมดนี้
ล้วนเป็นฝีมือของน้องวิน
สุดยอดจริงโอ้โหเก่งมากเลยนะ
โดยเฉพาะซิกเนเจอร์ที่เป็นขนมอบโบราณของฝรั่งเศส

คือน้องวินเนี่ยทำออกมาในรสชาติที่เป็นรสมะม่วงแบบไทย
ผสมกับรสสวรสมีความหอมเปรี้ยวหวาน
เขาบอกว่าอร่อยลงตัวสวยงามอร่อยไม่แพ้ร้านเบเกอรี่ชื่อดังเลยจ้า
และนี่นะคะน้องวินให้สัมภาษณ์
โดยมีคุณแม่ช่วยแปลนี่
แม่ของน้องวินเขาก็จะช่วยแปลเป็นล่ามให้นะ
บอกว่าหลังจากเรียนจบชั้นมสามเนี่ย
น้องวินปรึกษาคุณแม่ว่าตัวเองอยากจะเป็นเชฟ
อยากจะทำคุกกี้อยากจะทำเบเกอรี่
เพราะว่าความฝ่ายฝันของน้องก็คืออยากมีร้านกาแฟ
และร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเอง
ซึ่งคุณแม่ก็ให้การสนับสนุนน้องเป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งน้องวินก็ใช้ความพยายามแล้วก็ความมุมานะ
เรียนทำขนมอยู่แบบนี้สี่ปี
จนเรียนจบแล้วก็กลับมาบอกแม่บอกว่า
แม่วินพร้อมจะเปิดร้านแล้วนะ
ในที่สุดก็เปิดร้านนี้ออกมานะคะ

ลองฟังเสียงความรู้สึกกันดูค่ะ
เห็นมีลูกค้าคนมากินเยอะรู้สึกยังไงคะ
ต้องขอขอบคุณมากค่ะดีใจมากค่ะ
อิ่มใจ อิ่มใจค่ะ ทำงานมีความสุขค่ะ
คนหูหนวก คนหูดีขอเชิญมาใครจะมาที่ร้านนี้ก็ได้

ของน้องวินที่คุณแม่ถ่ายทอดออกมาให้เราฟัง
สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปอุดหนุน

หมู่บ้านริมน้ำถนนสายเชียงใหม่

วินเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงไปจนถึงห้าโมงครึ่ง

คือต้องบอกว่าคนเรามันมีความมุ่งมั่น

ถ้าเรามีความรักและชอบอะไร

น้องก็จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว